อุ้ยหยาบจังเลยอะเพจอย่างนี้ไม่น่าดูเลย

กรพล ตันติพงศ์อาภาฮะ
อะไรคือจุดเริ่มต้นของการเปิดเพจกินครับ

คองเป็นคนแดกครับ โอ้โหรู้สึกลำบากมากเลยนะ

คือถ้ามันคนสัตว์คนสัตว์คนสัตว์
เราก็คิดว่าเฮ้ยมันน่ารักดีเนาะก็เลยแบบคิงคองเป็นคน แล้วก็แดกเป็นภาษาที่แบบ
เถื่อนหยาบคาย อาจจะเหมาะกับเจ้าของเพจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเป็นคิงคองเป็นคนแดกอะไรแล้วเราก็ไปถามคนเดหมดเลยว่าเฮ้ยเหมาะกับ ดีอะไรอย่างเงี้ย ตัวจริงของคิงคองเป็นเพศอะไรครับ

ที่จริงเขาว่านะคะเนี่ยมันมันมีที่มานะ

คือเราไม่ได้ติ๊กเจษฎาพรอะไรอย่างเงี้ยฮะ

จนคนก็คิดว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นหรือเปล่า

วิธีทำเพจในแบบของ King Kong เป็นยังไงครับ

ไปเองจัดการเองทุกอย่างหมดเลยอะ
ซีฟงซีฟู้ดโรงโรงโรงแรมไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ

แต่เราก็เอามาเขียนเอามานู่นเอามานี่ฮะ

แล้วก็สิ่งที่เราต้องเผชิญก็คือแบบ

โหเราเขียนแทบตายพิมพ์ยาวเป็นหน้าสองหน้าอย่างเงี้ย
คนกดไลค์อยู่ สาม คน สี่ คนอะไรอย่างนั้นนะ

Target เป็นทุกคนเลยนะ
ทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะคุยกับเจ้าของเพจหลังไมค์

แต่ถ้ารักในอาหารเหมือนกันมาเลย
มีปัญหาบ้างไหมครับที่ใช้ภาษาหยาบคาย
มันก็มีบางคนที่ชอบแล้วก็บางคนที่ไม่ชอบ
มีลูกเพจบางคนเข้ามาอุ้ยหยาบจังเลยอะ

ซ่อนโพสต์ของเราไปหมดเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอขอบคุณพวกเขาซะอีกที่เขาเข้ามาอ่านนะ
เราใช้คำภาษาแบบค่อนค่อนข้างหยาบอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นั่นไอ้นี่ดงดอกอีได้อย่างเงี้ย

แล้วก็อย่า อย่า อย่าทำเลย อย่าทำร้ายกันเลย

สิ่งที่ยากที่สุดในการทำเพจคืออะไรครับ

มันก็จะมีอาหารเต็มหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย

โพสต์ชวนลูกเพจเราแล้วมากินมารีวิวกับเราจ

น้ำหนักก่อนทำเพจ เจ็ดสิบสอง

แต่พยายามจะไม่ให้ไม่ให้ถึงร้อย

มันอร่อยก็อร่อย มันไม่เหมือนกัน

บางทีลูกเพจไปเขาอาจจะไม่อร่อยก็ได้

อร่อยก็คือบอกโอเคเราเต็มที่เลย

แล้วก็จะแยบนิดหนึ่งให้เขาได้รู้สึกตัว

ไม่อร่อยเหรอ ไม่มีเลยนะ

ไปเจออย่างเงี้ยว่าร้านไหนไม่อร่อยแบบเนี้ย

เราหลอกลูกเพจเราไม่ได้จริงๆอะกิงคอง
คือเป็นเพจ real เราต้อง test เราต้องกินกันจริงๆอะถึงจะแบบบอกรสชาติได้ถ้าเราไม่โกหก คิงคองประทับใจร้านไหนเป็นพิเศษเหรอครับ
คือเป็นคนชลบุรีเนาะเรียนจบจากม.บูรพามาอะไร
ถ้าเป็นร้านที่ประทับใจในตรงนั้นก็แล้วกัน

แล้วเขาก็แบบสร้างเนื้อสร้างตัวกับภรรยาของเขา

Character ของเขาคือแบบเหมือนคนกัญชาจริงๆอะ
คอสั่นๆแล้วตาตาลึกๆอะไรอย่างเงี้ย

เวลาที่เขาเหนื่อยหรือว่าเขาต้องการกำลังใจอะ
จะมีบาง moment ที่เขาหันไปมองหน้ากันอะไร

สามารถทำเพจเป็นอาชีพได้จริงไหมครับ
คนที่ทำเพจคือถ้าเขาประสบความสำเร็จ
หลายเพจสามารถที่จะทำได้เลยจริงๆ
สามารถที่เป็นอาชีพแล้วเราต่อยอดไปได้เลย

ต้องขอขอบคุณลูกเพจทุกคนแล้ว

อาจจะเป็นพรหมลิขิตหรือโชคชะตาที่ได้มา

เราเป็นครอบครัวกันอะเราต้องร่วมโต๊ะอาหารกัน
ก็คือเป็นไอเดียแรกที่เราชวนเขามารีวิวเราจริงๆเลย

จบ เฮ้ย จบแล้วเว้ย ใช้ได้เลย
จบแล้วจ้ะลูกแชร์ได้ค่ะ